จริงเรานำเสนอข่าวไปแล้วจำได้ไหมคะ
คุณแม่ท่านหนึ่งของครอบครัวนี้มีลักษณะอาการแปลก
เขามีคลิปที่ถ่ายออกมา
เราก็เปิดให้ดูได้อะเดี๋ยวย้อนไปดูคลิปเดี๋ยวขวัญเล่าต่อเลย
เพราะว่าล่าสุดครอบครัวนี้เขาร้องขอ
อยากจะให้หมอปลาลงพื้นที่ไปดูแม่เขาหน่อยค่ะ
คลิปที่นายนัทพลพันนทวี ลูกชายของนางสาวสุภาพสาพันธ์อายุ ห้าสิบ
ถ่ายเอาไว้อาการของแม่เขาเป็นแบบนี้นอนกลิ้งไปกลิ้งมา
บางทีก็กรีดร้องร้องร้องโดยไม่มีเหตุผล
คลิปเนี่ยถูกถ่ายเอาไว้หกกุมภาพันธ์นะคะช่วงเวลาตีสี่
แล้วก็ยังมีคลิปที่แม่เขามีอาการเดินเหม่อ
คล้ายคนเดินละเมอค่อยเดินไปที่ที่นอน
แต่ก็น่าแปลกใจคือตาเนี่ยปิดอยู่นะคะ
เดินช้าแต่ลูกในลักษณะนี้ค่ะ
ลูกเรียกเนี่ยไม่มีอาการตอบโต้นะคะ
และอาการประหลาดนี้เกิดขึ้นตอนเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หลังจากที่แปลกอาการเหล่านี้มันเกิดขึ้น
เพราะไปช่วยงานบุญวัดสี่เหลี่ยมอยู่ห่างจากบ้านสองร้อยเมตร
หลังจากนั้นกลับมาแม่มีอาการเปลี่ยนไปเลยค่ะ
ร่างทรงเนี่ยพูดไม่เหมือนกันเลยนะคะ

คนนึงก็บอกว่าแม่เข้าสู่วัยเบนเจอร์เพศตอนอายุห้าสิบสี่นี่แหละตามความเชื่อ
ถูกวิญญาณที่อาศัยอยู่ในท่อนไม้ทำโทษ

แล้วก็เลยทำให้เนี่ยกลายเป็นว่าแม่ต้องอยู่แบบนี้อย่างทุกข์ทรมาน
ร่างทรงอีกคนนึงบอกว่าแม่เนี่ยไปปัสสาวะใส่รถหัวเจ้าที่เจ้าทาง
ที่วัดที่แม่ไปช่วยงานบุญนั่นแหละแต่แม่เนี่ยก็ยืนยันว่าเปล่านะ
เพราะแม่เนี่ยเข้าห้องน้ำตลอดแล้วลูกหลานเนี่ยก็พาไปกราบไหว้ขอขมาตามที่ต่าง
แต่อาการประหลาดก็ไม่หายไป
ล่าสุดค่ะหลังจากที่ไปร้องขออยากให้หมอปลามาช่วย
ปรากฏหมอปลาไปแล้วค่ะคุณคิง
ไปที่บ้านของนางสาวสุภาพที่ตำบลลำไซอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
หมอปลาเนี่ยไปถึงปรากฏว่าคุณป้าสุภาพเนี่ยก็เดินออกมาค่ะมาดูหมอปลา
แล้วหมอปลาก็เริ่มมีอาการผิดปกติ
แล้วหมอปลาพูดว่ายังไงอะเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศช่วงนั้นหน่อยค่ะ
อาการแบบนี้นี่คือส่วนใหญ่คือจะมีอาการจะอ้วกจะอาเจียนดังนี่คือต้องมีวิญญาณนะปกติ
ใช่น้ำตาไหลแบบนี้มาเลยแล้วมาเต็มจริงค่ะ
แล้วหมอปลาบอกเลยว่าเดี๋ยวไปคุยกันในบ้าน
แล้วหมอปลาเนี่ยคือความที่หมอปลาไปถึงชาวบ้านมามุงดูกันเยอะ

ทดสอบดวงวิญญาณสัมภเวษีให้ชาวบ้านนั่งเหยียดขาจับมือ
ทางด้านของคุณป้าสุภาพเอาไว้
แล้วหมอปลาก็คอยถามชาวบ้านว่ารู้สึกอย่างไร
เอ้าชาวบ้านบอกรู้สึกวูบวาบหมอปลา
ที่ขาขาซ้ายขาขวาเลย
หมอปลาบอกก็เพราะว่ามีวิญญาณอยู่ในร่างของนางสาวสุภาพไง
หายนะอะหมอจับใหม่ ดูนะ จับปั๊บหนูจะรู้สึกที่เลยปลายเท้าหนู อุ่นอุ่นร้อนร้อน เห็นไหม นั่นแหละคือผี

ไม่เป็นแต่เอาแค่ร่างหนูผ่านเฉย
ชาวบ้านก็กลัวไงกลัวว่าจะถ่ายทอดมาเจอที่เธอหรือเปล่า
เป็นคุณคุณกลัวไหมล่ะคะคุณคิงนะคะ
ทีนี้หมอปลาค่ะเรียกลูกชายมาเลยค่ะนายนัทพล

แล้วเรื่องของวิญญาณเนี่ยคือหมอปลาบอกอันนี้อันนี้ไม่ยืนยันนะ
ที่บอกว่าไปถูกอะไรเข้าสิงวิญญาณไม่ดี

แต่การที่ทางด้านของป้าสุภาพมีวิญญาณเข้าสิง
อาจจะเกิดจากการที่จิตอ่อนดวงตก
วิญญาณสัมภเวษีที่อยู่ในวัดก็อาจจะแฝงร่างได้

เดี๋ยวแนะนำบอกให้ไปรักษากับหมอปลาที่บ้าน
ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์จะหายค่ะ ผีมันไม่ปัญญาอ่อนให้เราฉี่รถหัวมันหรือว่าให้เราอะไปเหยียบมันได้หรอกอันนี้คือ การันตีแล้วว่ามันไม่เกี่ยวกับปลวกส่วนใหญ่แล้วผีพวกนี้เป็นพวกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ที่โกงกินบ้าน
กินเมือง แล้วพอโกงมาปั๊บก็เอาเงินส่วนหนึ่งอะไปทำบุญ คุณเชื่อไหมว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่สามารถลบล้าง กับสิ่งที่คุณทำหรอก
เข้าใจไหมมันบาปซึ่งมันแก้ไม่ได้มันคนละส่วน

ก็จะกลายเป็นสัมภเวสีเล่ร่อน
แล้วพอคนดวงตกอย่างป้าเนี่ยเดินผ่านมันก็มา แฝง
ก็ทำให้ตัวเองควบคุมและมีอาการแปลกๆอย่างที่เราเห็นนะครับ
ทีนี้ลูกชายว่ายังไงจะให้แม่ไปรักษากับหมอปลาไหม
เขาก็ไปปรึกษากับญาติพี่น้องตกลงนะคะ
จะส่งตัวแม่ไปที่บ้านหมอปลาที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ไปรักษาตามที่หมอปลาบอก
ลูกบอกเลยดีใจนะที่หมอปลามาแล้วจะพาแม่ไปรักษาให้หายขาด
ส่วนที่ทักว่าแม่มีวิญญาณเข้าสิงเนี่ยยอมรับตกใจ
ไม่รู้สาเหตุหรอกเพราะไม่รู้ว่าแม่เป็นอะไรค่ะ ก็นอนไม่ค่อยหลับอะพี่มันมัน ก็รู้สึกดีใจครับที่ว่าถ้าแม่หาย
กลับมาเป็นปกติครับ ใช่ครับเราก็นอนไม่ค่อยหลับอะครับเพราะทุกคืนเราก็ต้องมาดูแม่ครับ ครับก็นอนไม่ค่อยหลับอะพี่มันมันกลัวแม่จะเป็นอะไรด้วยครับ ขอบคุณหมอปลาที่ว่ามาช่วยครอบครัวผมนะครับ การใช้ชีวิตของเรา ภาวะ
เห็นลูกชายบอกว่าก็เดี๋ยวจะให้ป้าเนี่ยนะคะก็คือคนในครอบครัวนี่แหละ
อยู่เป็นเพื่อนแม่ที่บ้านหมอปลาก่อน